ท่านผู้ชมครับเรื่องของภรรยาหลวงเนี่ยมีอีกกรณีหนึ่งนะฮะ
ก็คือคุณพิมที่อยู่ที่ลำปางสามีเป็นทหารแต่ว่าไปแต่งงานใหม่
นะเธอบอกว่าโอ้โหเรื่องมันกลับด้านกับกรณีของคุณจอยอะ
ใช่ค่ะ คุณจอยนี่คือแม่สามีเนี่ยไปห้ามลูกชาย ค่ะ
แต่ของเธอเธอบอกว่าแม่กับพ่อสามีเป็นคนพาลูกชายที่เป็นทหาร

ล่าสุดเราไปคุยกับคุณพิมมานะครับ

เธอเคยไลฟ์เฟซบุ๊กบอกเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะฮะ
บอกว่าเนี่ยก็อยากจะเรียกร้องค่าเลี้ยงดูดูแลนะครับ
แจ้งไปยังต้นสังกัดที่เป็น หน่วยงานทหารของสามี

แต่เงินเดือนที่หักจากสามีที่เธอเรียกไปเดือนละสามพันบาท

แต่ล่าสุดเธอบอกว่าพอเป็นข่าวขึ้นมาเนี่ยนะฮะ

บอกว่าสามีเนี่ยโทรมาแต่ไม่ได้ถามถึงลูกทั้งสองคนแม้แต่คำเดียวนะ
ถามเธอว่าจะเอายังไงจะจบยังไงเธอก็เลยบอกไปว่าก็ไม่มีอะไรจะคุย
ก็ให้โอกาสมาหลายครั้งแล้วไม่รู้จะจบยังไงเหมือนกันนะครับ
วันนี้มีประเด็นที่น่าสนใจเพิ่มเติมด้วยนะครับ
เพราะนี่ครับท่านผู้ชมครับ ที่เราไปคุยกับคุณพิมเนี่ย
คุณพิมเอาภาพตอนที่ถูกสามีทำร้ายร่างกายเนี่ยมาให้ดู
บอกเธอถ่ายเอาไว้นี่ฮะร่องรอยต่างเนี่ยตอนนั้นสามีเนี่ยติดพนันออนไลน์อย่างหนัก
ทะเลาะกันบ่อยนะสามีติดพนันหนักถึงขั้น
คือลูกเนี่ยมีแท็บเล็ตลูกคนโตเอาไปขายแล้วก็มีทำร้ายเธอด้วยนะ
ทนไม่ไหวเนี่ยต้องหนีกลับมาอยู่บ้านเธอเองที่ลำปางนะ
ขณะเดียวกันพ่อกับแม่ของสามีตอนนั้นก็มาตามรับเธอกลับไป
บอกให้ไปอยู่ด้วยกันที่อุบลเนี่ยนะอยู่กันแบบเป็นครอบครัว
ยังไม่อยากให้แยกจากกันเธอก็ใจอ่อนกลับไป
แต่อยู่ดีก็มีเรื่องราวเกิดขึ้นกลายเป็นว่าเอ้าสามีไปแต่งงานใหม่
ตัวก็คุยได้นะลองคุยกันดูสิ อืมให้ดูแลอะไรยังไงบ้าง ก็ให้คราวนี้ก็ โอนให้ตรงตามจำนวนยอดทุกเดือนเนี้ย
มันเออครบครบครบครบทุกเดือนแล้วนะ เมื่อกี้ก็โอนไปให้อีกหกพันห้า
ตอนที่ก่อนหน้านี้ที่ร้องเรียนเรียกร้องไปทำไมไม่ได้
ทำไมมันเพิ่งมาได้วันนี้ล่ะทำไมเพิ่งโอนวันนี้

โอนตามทุกเดือนทุกเดือนอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่ก็แล้วแล้วแต่ทนายว่าจะจัดการทางไหน

มอบเรื่องไปแล้วมอบเรื่องไปแล้ว
คุยไปก็ไม่มีประโยชน์อะไรแล้วตอนนี้ก็คุยกับทนายแล้วกันเนอะ

แล้วเขาจะดีขึ้นแต่เขาก็มาหาทุกอาทิตย์
มาทุกวันพฤหัสนี้เขาจะลางานมาแล้ว
เขาก็จะมาถึงมาถึงบ้าน
ก็แบบเขามันก็ดีขึ้นอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็แม่สามีมาพ่อสามีมามากันหมดเลย
มากันทั้งครอบครัวเลยค่ะ คือมาตาม
กลับไปอยู่ก็ยังปกติอยู่ปกติยังไม่มีอะไร
พอหลังมาก็ เหมือนแบบเราจับได้เนอะ
ก็ดีใจที่เขาได้โทรติดต่อมาจากไม่ได้ติดต่อมานานเลย
ตั้งแต่ลูกคลอดก็ไม่ติดต่อไม่ได้พูดคุยอะไรกันเลย
ไปร้องเรียนไปเรียกร้องไปทุกที่เลยเหนื่อยเหมือนกัน
ทำไมไม่เห็นจะช่วยเหลืออะไรเราเลยทำไมไม่ให้
ทำไมพอตอนนี้มันเป็นข่าวแล้วอะ อืมทำไมมันทำไมถึงมีโอนมาให้

เขาโอนมาประมาณหมื่นหมื่นต้นเนี่ยค่ะ

ไม่ เขาก็ถามว่าจะจบยังไงจะจบยังไงจะเอายังไง
คุณบิมบอกว่าสามีก็เพิ่งโอนเงินมาช่วยเหลือดูแลลูกนะฮะ
คือหน่วยงานต้นสังกัดของสามีเนี่ยคุณพิมเคยให้ดูหลักฐาน
บอกว่าก็เขาก็แจ้งหลักฐานมาแล้วล่ะที่เธอร้องเรียนไปยังหน่วยงานทหารต้นสังกัดสามีว่า
ขอให้หักเงินเดือนเพื่อมาเป็นค่าดูแลลูกอะนะ
ก็แจ้งมาว่าหักแล้วล่ะ แต่ ค่ะ
แต่ในทางปฏิบัติเนี่ยผมว่าคือหักก็เหมือนกับคงไม่ได้หักจากบัญชีเงินเดือนสามีแล้วก็โอนเข้าบัญชีเธอ
คงเหมือนกับว่าแจ้งไปยังตัวสามีเธอว่าต้องถูกหักแล้วคุณต้องเอาไปให้ภรรยา

ในแง่ทางหลักปฏิบัติมันมันอาจจะเป็นอย่างนั้น
วันนี้ พอเป็นข่าวขึ้นมาสามีเธอก็เลยโทรมาหา
แต่เธอบอกว่าเรื่องราวมันก็มาถึงขนาดนี้แล้วก็คงต้อง
คุยกันผ่านทนายความแล้วล่าสุดนะฮะทนายความที่จะมาดูแลเรื่องราวของ
คุณพิมเนี่ยก็คือทนายพัฒน์นะฮะทีมทนายพัฒน์นะ ทีมทนายเมียหลวงนะฮะ
ที่ดูแลคดีของคุณจอยด้วยนะครับซึ่งคุณพิมบอกว่า ก็ได้พูดคุยกับทนายพัฒน์แล้วนะครับ
ซึ่งข้อเรียกร้องต่างของเธอเนี่ยนะฮะที่จะมีไปยังสามีที่เป็นทหารเนี่ยนะ หนึ่งก็คือต้องการหย่า ค่ะ

เรียกร้องค่าเสียหายไปยังสามีและผู้หญิงที่มาแต่งงานกับสามีของเธอทั้งที่ยังมีทะเบียนสมรสกัน

พร้อมกับดอกเบี้ยร้อยละสิบห้าต่อปี
ถอนอำนาจปกครองบุตรผู้เยาว์ทั้งสองคนของเธอกับสามี
เนื่องจากฝ่ายชายทอดทิ้งไปมีหญิงอื่นไม่เอาใจใส่ไม่ให้ความรักความอบอุ่น
เพราะฉะนั้นควรจะเป็นอำนาจการปกครองของเธอแต่เพียงผู้เดียว
เรียกค่าอุปการะเลี้ยงดูบุตรทั้งสองเรียกขั้นต่ำคนละ สี่พัน บาทต่อคนต่อเดือน
ตกลงก็เป็นเดือนละ แปดพัน บาทเรื่อยไปจนกว่าลูกจะบรรลุนิติภาวะ
ค่าเลี้ยงชีพเนื่องจากยาทำให้ยากจนลงนะฮะต้องมีให้เธอด้วย
แล้วก็หกต้องขอแบ่งสินสมรส
คดีนี้มีลักษณะแบบเดียวกันเพียงแต่ว่าคนที่ถูกฟ้องเพิ่มมากขึ้นคือตัวผู้ชาย
แล้วก็มีเรื่องของเรื่องของค่าทดแทนการหย่าค่าเลี้ยงดูบุตรแล้วก็เรื่องของอำนาจการปกครองบุตร
ซึ่งเพิ่มประเด็นขึ้นมาอีกเยอะพอสมควรครับ
นัดกันน่าจะประมาณวันศุกร์หรือวันเสาร์
อาจจะเป็นพรุ่งนี้หรืออีกวันเสาร์ครับ
ก็ต้องมา สอบข้อเท็จจริง
แล้วก็เรียบเรียงคำฟ้องแล้วก็เสนอต่อสาร

ล่าสุดนะครับพันเอกหญิงสุริจันทร์งาทอง
บอกว่ากองทัพบกได้ตรวจสอบเรื่องราวที่เกิดขึ้นแล้วนะครับ
พบว่าผู้ร้องเรียนเป็นภรรยาของนายทหารชั้นประทวนนะครับ
อยู่ในสังกัดกองทัพภาคที่สอง
และเคยไปร้องเรียนต้นสังกัดของสามี
เกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นแล้วทางต้นสังกัดตั้งคณะกรรมการสอบสวนเรื่องราว
และดำเนินการลงโทษทหารนายนั้นทางวินัยด้วยการจำขังสองครั้งแล้ว
พิจารณางดบำเน็ตไปแล้วพร้อมให้การช่วยเหลือผู้ร้องเรียน
การหักเงินเดือนเพื่อให้ไปส่งเสียค่าเลี้ยงดูบุตรให้แล้ว
แต่ก็เหมือนที่เราคุยนะเหมือนกับเขาไม่ได้สามารถหักโดยตรงแล้วก็โอนเงินไปให้คุณพิมพ์เลย
ต้องให้สามีนำมาให้อะ ค่ะ ซึ่งก็ไม่ได้เอามาให้ เพิ่งเอามาให้ล่าสุดนี่แหละนะครับ
ส่วนเรื่องการไกล่เกลี่ยเรื่องความสัมพันธ์ ทราบว่าล่าสุดเนี่ยไม่เป็นผล
ผู้ร้องเรียนจึงขอแยกทางตามกฎหมาย
ซึ่งเรื่องนี้ทางกองทบกบอกว่าก็เห็นใจทั้งสองฝ่าย
นะเพราะฉะนั้นสิ่งต่างก็คงต้อง
เป็นไปตามกระบวนการที่ทางฝ่ายภรรยาหลวงเขาร้องเรียนกันต่อไป

ช่วงสองทุ่มครึ่งที่ผ่านมานี่เองครับ
คุณธัญญา คุณธัญญานะฮะ
ได้วีดีโอคอลคุยกับคุณพิมนะครับคุณพิมอยู่ที่ลำปาง
ถามถ่ายเรื่องของลูกนะเพราะว่าลูกยังเล็ก
ค่ะ เมื่อวานคุณธัญญาให้สัมภาษณ์กับเราก็บอกว่าก็อยากจะช่วยเหลือเรื่องลูก

วีดีโอคอลวันนี้นะครับมันมีประเด็นที่ทำให้ทราบเพิ่มเติมนะฮะ
เพราะคุณพิมบอกคุณธัญญาว่าล่าสุดเนี่ยสามีของเธอลาออกจากการเป็นทหารแล้วนะฮะ
วันนี้ก็ทางหัวหน้าก็โทรมาบอกว่าเขาได้ลาออกแล้ว อ้าวเหรอคะลาออกเองเลย ลาออกเองเลย
หนูก็กลัวเป็นผลกลัวเป็นผลกับตัวเองไม่กล้าพูดอะไรมาก
กลัวว่าเราจะเสียเพราะเราก็ผู้หญิงตัวลำพัง
เราไม่กล้าที่จะไปต่อสู้อะไรกับเขา
เราก็คืออยากจะพูดในสิ่งที่เป็นความจริง
ค่ะ คือตอนนี้ก็เหมือนคุณพิมก็ต่อสู้เพื่อตัวเองและลูกเพราะว่าลูกสองคนก็ลูกเขาอะอย่างน้อยเนี่ยก็ควรที่จะรับผิดชอบเรื่องลูกถ้าจะไม่รับผิดชอบเรื่องเราเนาะเพราะลูกเนี่ยมันก็เกิดจากความรักของเราสองคนอะเพราะฉะนั้นการที่คุณพิมลุกมาต่อสู้เพื่อสิทธิของตัวเองไม่ผิดหรอกค่ะ ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ แล้วกับผู้หญิงคนนั้นก็คือไม่ได้รับการติดต่อไม่ได้รู้ความเคลื่อนไหวของเขา ไม่รู้ค่ะแต่เห็นแต่ในที่เรา
ไปอ่านในคอมเมนต์ก็เห็นแต่
ที่ว่าที่เราไม่เคยอ่านเนอะที่โค้ดที่เกี่ยวอะไรกับสภาพจิตใจเรา

เขาก็ยังโพสต์คือว่าสามีมีความสุขคือแบบอ่าอีแก่โดนทิ้งอะไรอย่างเงี้ย อืมอ่า
แต่ว่าถ้าสามีของคุณพิมนะหรือว่าผู้ที่เป็นผู้หญิงที่สามีคุณพิมไปแต่งงานด้วย
หรือว่าจะเป็นหมู่เปล่าหรือว่าคุณโบถ้าอยากชี้แจงอะไรเพิ่มเติม
เนี่ยบอกทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้นะฮะ นะคะแต่ว่าวันเสาร์นี้เดี๋ยวคุณธัญญา
ก็จะเจอทั้งคุณจอยและคุณพิมนะคะในฐานะภรรยาหลวงแล้วก็จะมีการหารือ
ปรึกษากันในเรื่องของข้อกฎหมายอะไรด้วย ส่วนคดีนี้ ครับ